คุณผู้ชมคนเราเดี๋ยวนี้ฆ่ากันง่ายจริงนะคะที่อุดรธานีค่ะ
มีผู้ชายสูงวัยนะคะอายุเจ็ดสิบหกปีเขาก็เป็นเพื่อนบ้านกันกับชายวัยสี่สิบสี่ปีคนนึง
ไปหาปลาด้วยกันเป็นปกติแต่ปรากฏว่าอยู่อยู่ชายวัยเจ็ดสิบหกปีเนี่ย
เอาปืนไปเจาะยิงชายวัยสี่สิบสี่ปีแทบหมดแม็กคาบ้านเสียชีวิตเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาที่หน้าบ้านของผู้ตายค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปคือตอนแรกมาถามหาผู้ตาย
ผู้ตายก็คือนายประสิทธิ์วงดวงนะคะถามหาประสิทธิ์อยู่ไหน
แล้วพอเจอว่าอยู่ที่ไหนเขาก็เดินเข้าไปข้างในเลย
หายไปสักพักนึงค่ะหลายคนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะคะ
ซึ่งก็จะมีเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงวิ่งออกมาจาก
พื้นที่ตรงนี้ด้วยสภาพแบบตกใจเลยค่ะเพราะว่ามันก็เพิ่งจะเกิดเหตุ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณสักเก้าโมงครึ่งนะคะ
มีภาพวงจรปิดให้เห็นชัดเจนผู้ก่อเหตุชื่อว่า
นายสำรานแน่นอุดรอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยจังหวะก่อเหตุก็คือมีเด็กผู้หญิงคนนี้วิ่งออกมาด้วยอาการตกใจนะคะ
ซึ่ง สักพักหนึ่งนายสำรานก็จะเดินตามออกมาค่ะแล้วก็เดินถือปืนออกมาด้วย
สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หน้าบ้านก็เดินวนไปวนมาสักพักหนึ่งเพราะว่ารถสตาร์ทไม่ติด
พอชาวบ้านเริ่มมามุงดูเหตุการณ์นายสำรานก็ถือปืนเดินหลบหนีไปนะคะ
นายประสิทธิ์ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ประตูหลังบ้านนะคะโดนยิงไปทั้งหมดเจ็ดนัดเข้าหน้าอก
ชายโครงซ้ายขาขวาขาซ้ายค่ะ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่านายสำรานอะ
เขาอ้างบอกว่ามีชาวบ้านไปเล่าให้เขาฟังว่านายประสิทธิ์เนี่ยไปขโมยปลาที่เขาดักเอาไว้ในลำห้วย
ขโมยไม่ขโมยเปล่ายังพูดด้วยว่าเดี๋ยวจะฆ่าปาดคอนายสำรานฟังแล้วก็เลยขึ้นก็เลยมาตามหาตัวเพื่ออยากจะรู้ว่าพูดจริงหรือเปล่า
พอเจอตัวเนี่ยก็ถามเลยว่าประสิทธิ์ได้พูดแบบนั้นไหมนายประสิทธิ์ก็บอกว่าเขาไม่ได้พูด
แต่นายสำรานไม่ฟังแล้วนะคะก็เอาปืนเจาะยิงเข้าไปแปดนัดค่ะ
สุดท้ายหลบหนีไปเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามติดตามตัวนะคะ
ไปเจอนายสำรานเดินเท้าหลบหนีอยู่ที่อำเภอหนองแสง ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรค่ะ
ตำรวจก็พยายามเจรจานะบอกว่าให้เขามอบตัว
แต่สุดท้ายแล้วนายสำรานไม่ยอมมอบตัวแถมยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ยิงสวนไปหนึ่งนัดเข้าท้องนะคะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่สุดท้ายนายสำรานก็เสียชีวิตค่ะ
ทีนี้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกชายนายสำรานผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า
เขาเลยคิดว่าอันนี้น่าจะมีเหตุการณ์มือที่สาม
เพราะว่าฝั่งนายประสิทธิ์ผู้ตายเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ
ถูกไหมแต่คาดว่ามีมือที่สามเหมือนมาใส่ความเหมือนมาใส่ไฟ
เพื่อให้พ่อเขาโกรธแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจก็ต้องตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้อีกทีนึงว่าเกิดยังไงขึ้นนะคะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้ที่เป็นเหยื่อก็คือเสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่ อืม